ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีข้อสงสัยกัน
ว่าผู้ชายที่ใส่ชุดสีดำแล้วก็ยืนอยู่บนอาคารของคณะ
ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ วารสารศาสตร์ วารสารศาสตร์
ช่วงที่ทางผู้ชุมนุมเขาเข้ามาทางประตูฝั่งท่าพระอาทิตย์ ครับ
ตกลงแล้วชายชุดดำนี่คือใคร นั่นสิฮะ
โอ้โหคนก็ตกออกตกใจ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้านะ ครับ
เห็นชัดเจนแล้วครับ แต่ว่าต้องบอกแล้วก็เรียนให้ทราบนะครับ
ว่าเขาไม่ใช่คนที่คิดไม่ดีไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่จะมาจับตาติดตามผู้ชุมนุมอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคำชี้แจงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่อยู่บนดาดฟ้าอาคารคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารและสื่อมวลชนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
ทางรองศาสตราจารย์ดรอัธศิษย์ทานแก้วผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะครับบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ารอปภของม
หาวิทยาลัยนะฮะ ครับ ซึ่งม

นะครับเมื่อถามว่า
เออแล้วทำไมดูไม่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ที่

ดีบอกว่าเป็นรอปภจริง
นะฮะ คนก็เลยอาจจะเข้าใจ ครับ

ตาหล่อเหลาเลยล่ะ นะก็ฝากแจ้ง ครับ
มาด้วยนะครับทางท่านผู้ช่วยอธิการ
บดีฝ่ายสื่อสารองค์กรของธรรมศาสตร์นะครับ
รองศาสตราจารย์ดรอรรถสิทธิ์พานแก้ว

ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้
เป็นผู้เปิดประตูให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเข้า
ไปด้วยนะครับครับแต่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

ของทางมหาวิทยาลัย
ที่เขาวางเอาไว้ว่าใคร
อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรเพื่อจะดูแล
ความปลอดภัยความเรียบร้อยของพื้นที่มา
วิทยาลัยครับแล้วที่ผู้ชุมนุมเข้าไป
เนี่ยจะประตูไหนก็แล้วแต่ไม่มีเจ้า
หน้าที่ไม่มีอาจารย์ของธรรมศาสตร์อนุญาตหรือ
ว่าเปิดประตูหรือว่าไขล็อกกุญ

หลวงเองก็ดีนะฮะแต่ก็มี

นะฮะแก่นำแนวร่วม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมมีทนายอา
นนท์นำพาครับมีไม้

บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน

อันนี้ก็เป็นแก่นำแนมร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
คนที่หกนายศิลวิทย์หรือว่าจานิวเสรีที่วัดนะฮะ
เคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
คนที่เจ็ดหมู่อามนะฮะสิบเอกนรงชัยอินทรกวินะฮะ
แล้วก็คนที่แปดครับมินซูไฮมีนะฮะ
อันนี้เป็นสมาชิกของสนทภาคใต้นะครับ
คนที่เก้าหลินปิยมิตรกล้านรงค์รัฐศาสตร์จุฬาองค์กรปลดเผด็จการ
เพื่อเสรีภาพนะฮะคนที่สิบก็ห้องเต้ธนทรนะฮะ
จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ นะฮะ
คนที่สิบเอ็ด มินลบนพัฒน์หวังภัยสิทธิ์นะฮะ
มาจากกลุ่มนักเรียนเลวครับ คนที่สิบสองก็แชมป์นะฮะ
ชัดชัยพุ่มพวงจากคณะจิตกรรมปฏิมากรรมและภาพพิมพ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากร นะฮะ
คนที่สิบสามครับนะฮะวาดดาวสุมาพรแต่งเกลี้ยงรองหัวหน้าพรรคสามัญชน นะครับ
สิบสี่ประสิทธิชัยหนูนวลนะฮะ
เครือข่ายปกป้องอันดามันจากฐานหินและถิ่นเกิดครับ
คนที่สิบห้าธนชัยเอื้อบริชาครับนะฮะ
กลุ่มลูกพ่อขุนคนล้มผลิตการนะ
คนที่สิบหกครับนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์แก่นำกลุ่มยี่สิบสี่
มิถุนาประชาธิปไตย สิบเจ็ด นางสาวธนพรวิจันทร์นะฮะ
จากเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาและสิบแปดครับหมอลำแบ
หรือว่าปฏิพาณลือชาอันนี้ทั้งหมดสิบแปดคนที่ประกาศตัวว่า
เดี๋ยวจะขึ้นเวทีประสัยที่สนามหลวงสับเปลี่ยนกันตลอดทั้งคืนวันนี้นะครับ
ครับคือเดิมรายชื่อทั้งหมดเนี่ยเขาจะแยกเป็นสองเวที
คือที่สนามฟุตบอลในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ กับที่เวทีท้องสนามหลวง ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยุบรวมเหลือเวทีเดียวแล้วนะครับ ที่ท้องสนามหลวงนะฮะที่สนามหลวงนะครับ